คุณผู้ชมคะเมื่อช่วง

ตรงนั้นเนี่ยย่านธุรกิจห้างสรรพสินค้าเยอะแยะเลยนะคะ
มีป้ายรถเมย์อยู่หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลค่ะ

คนยืนรอรถเมย์อยู่คุณผู้ชมเนี่ยวิ่งหนีตายกันจ้าละวันเพราะมันพังคลืนลงมาเลย

มีคนได้รับบาดเจ็บห้าคนด้วยกันนะคะขออภัยสี่คนด้วยกันนะคะ
คนนึงเนี่ยโดนเหล็กเนี่ยฟาดเข้าไปที่ศีรษะหัวแตกต้องรีบส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนเลย
ภาพกล้องวงจรปิดนะคะก็จับภาพนาทีป้ายรถเมย์มันพังถล่มลงมาได้นะคะ

เออ คือคนที่คือเขาก็ไม่ได้มีสัญญาณอะไรบอกก่อนคนที่เขายืนรอรถเมย์อยู่ก็วิ่งไม่ทันนะคะ

มันป้ายใหญ่มากนะคะพลเมืองดีก็ช่วยกันนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลกันหมด
นางแก้วมณีนครโสภาแม่ค้าขายลอตเตอรี่ใกล้กับจุดเกิดเหตุเขาเล่าบอกว่า
โชคดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าตอนนั้นเนี่ยมีคนยืนรอรถเมย์ไม่ได้เยอะมาก

ตอนนั้นมีอยู่ประมาณสี่คนค่ะเธอบอกเธอนั่งขายลอตเตอรี่อยู่
อยู่อยู่ได้ยินเสียงดังโครมพอหันไปก็คือสภาพนี้แล้วค่ะ

พอลำโคมลงปุ๊บคนก็คานออก
มีคนคานออกมาค่ะ แล้วก็รถ
รถก็มารับเอาคนคนที่เจ็บศีรษะน่ะไปโรงพยาบาล

ประมาณเจ็ดคนนะคะที่นั่งอยู่ใน อ๋อ
มีผู้หญิงมีผู้ชายรวมกันนะประมาณหกคนเจ็ดคนนี่แหละ
หลังเกิดเหตุนะคะทางเขตปฐุมวันก็รีบมาตรวจสอบ
ก็พบว่าป้ายรอรถประจำทางตรงนี้เนี่ย
อยู่ในความรับผิดชอบของสำนักการจราจรแล้วก็ขนส่งกรทมค่ะ
หลายคนก็สงสัยว่าโอ้โหคือดูเท่าที่ดูมันก็ดูน่าจะแข็งแรงออกอะ
มันล้มคลืนลงมาแบบนี้ได้ยังไงครับ
ร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองโฆษกกรุงเทพมหานครบอกว่า

สาเหตุเนี่ยเป็นเพราะว่าตรงนั้นเนี่ย
มันเกิดน้ำท่วมขังเป็นประจำ

ตรงเนี้ยจุดเนี้ยค่ะฝนตกหนักทีไรมาแล้วน้ำท่วมขังเป็นประจำ
เสามันเลยกลายเป็นสนิมค่ะ อ๋อเสาที่มันยึดกับปูน
ใช่เนี่ยเห็นชัดเลยเห็นไหมคะเศษสนิมคือแตกชัดเจนเลย
มันก็เลยล้มคลืนลงมาแบบนั้นค่ะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ล้อมพื้นที่เอาไว้แล้ว
แล้วก็จะลื้อถอนให้เสร็จภายในคืนนี้นะคะครับซึ่งป้ายรถเมย์นี้เนี่ย
ร้อยตำรวจเอกพงศกรบอกว่า อยู่ในความดูแลของบริษัทเอกชนที่ได้รับสัมปทาน
แต่ว่าตอนนี้หมดสัญญาไปแล้วอยู่ระหว่างการหาบริษัทเอกชนรายใหม่ค่ะ
ครับ ซึ่งป้ายนี้ก็อยู่ในแผนที่จะดำเนินการเปลี่ยนเป็นป้ายรถเมล์อัจฉริยะด้วย
ซึ่งป้ายรถเมย์ทั่วกรุงเทพเนี่ยมีประมาณ สองพัน กว่าป้าย
หลังจากนี้ก็เลยจะต้องให้เอกชนที่รับผิดชอบเนี่ยไปตรวจสอบความแข็งแรงของทุกป้ายให้หมดเลย
อืม เราจะรู้ตัวล่วงหน้ายังไงใช่ไหม นั่นน่ะสิคะก็ต้องตรวจสอบจริงๆเรื่องน้ำท่วมขังก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งด้วยนะที่ต้องแก้ไขเหมือนกัน ครับ